น้ำทะเลหนุนสูงแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยน้ำเอ่อล้นท่วม
ก็คือออกมานอกคันกั้นน้ำ จนทำให้บ้านเรือนของประชาชนได้รับความเดือดร้อนเยอะเลยอะค่ะครับ
นี่ค่ะท่วมแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
นี่คือผลกระทบจากการปรับเพิ่มการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาในจังหวัดชัยนาทนะคะ
และปรากฏการณ์น้ำทะเลหนุนจนทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา
ไหลผ่านจังหวัดนนทบุรีทะลักคันกั้นน้ำ
ไหลเข้าท่วมพื้นที่บ้านเรือนและพื้นที่เศรษฐกิจของเขตเทศบาลนครนนทบุรี
ตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะ
บางจุดน้ำท่วมสูงกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร
เจ้าหน้าที่ชาวบ้านก็นำกระสอบทรายอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
ไปเสริมเป็นคันกั้นน้ำซ่อมแซมจุดที่พัง
ลดความรุนแรงแต่มวลน้ำยังไหล

ซอยพิบูลสงคราม สิบสาม หมู่บ้านบุรีรังสรรค์ใกล้กับสะพานพระรามห้า
ซอยพิบูลสงครามสามพิบูลสงครามห้า
น้ำเข้าท่วมนะคะเนี่ยค่ะครับ
วัดเขมาพิรัตรารามก็น้ำท่วมเยอะเหมือนกัน
นอกจากทรัพย์สินในบ้านได้รับความเสียหาย

รถจักรยานยนต์รถยนต์หลายคันน้ำท่วมเสียหายนะคะ

นำกระสอบทรายไปช่วยกันเห็นไหมคะไปช่วยกั้น
แต่น้ำยังไหลไหลต่อเนื่อง
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์คลิปวิดีโอบรรยากาศที่เกาะเกร็ดนนทบุรี

พระสงฆ์จากวัดปริมายิกาวาส
ก็เดินลุยน้ำรับบินทบาท
ชาวบ้านบนเกาะเกร็ดก็คือบอกเลยว่าน้ำท่วมสูงมากนะคะ
ชาวบ้านไม่สามารถไปทำบุญในวันออกพรรษาได้
แต่แรงศรัทธาชาวบ้านในพื้นที่
เตรียมอาหารข้าวหวานรอทำบุญตักบาท
ก็เลยกลายเป็นภาพแบบนี้ค่ะพระท่านก็ลุยน้ำมา
หลวงพ่อท่านก็มารับบาท ญาติโยมก็ใส่บาทกัน ใช่
ใช่ค่ะต่อให้น้ำท่วมเนี่ยเกินเข่าขึ้นไปอีกเนอะ

วันนี้นะคะทีมข่าวลงพื้นที่ไป
ชุมชนวัดนครอินทร์อำเภอเมืองนนทบุรี
ชาวบ้านเดือดร้อนหนักค่ะเพราะว่าแม่น้ำเจ้าพระยา
มันเอ่อล้นไปตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมา
ลดระดับลงบ้างแล้วแต่ยังท่วมขังอยู่บางจุด

ชาวบ้านเลยกังวลว่าแล้วค่ำวันนี้ล่ะ
น้ำจะท่วมสูงขึ้นอีกไหม
เพราะไหนจะน้ำทะเลหนุนสูง

ไหนจะมาเจอกับน้ำเหนือที่กรมชลประธานระบายลงมาด้วยค่ะ

เดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นเย็น

สูงสุดเลยเมื่อคืนนี้ประมาณช่วงไหนของแม่

ข้าวของเครื่องใช้อะไรต่างนี่ต้อง

ขนาดเสื้อแฝนเนี่ยยืนเนี่ยจุ่มเนี่ยเนี่ยเปียกเลยเนี่ยจุ่มน้ำเนี่ย
ทำไงเราก็ต้องอยู่เดือดร้อน
ชาวบ้านบางส่วนก็บอกว่ายังไม่อยากขนย้ายทรัพย์สิน
ก็ในสัปดาห์นี้น้ำคงท่วมมาอีก
หมายความว่าเขาขนขึ้นไปข้างบนแล้วอะค่ะ

เพื่อความปลอดภัยเพราะสัปดาห์นี้อาจจะยังท่วมอยู่แล้วอาจจะท่วมมากขึ้น
แต่บางส่วนบอกว่าไม่ไหวแล้วออกไปอยู่พื้นที่อื่นเพื่อความปลอดภัยดีกว่า
แต่บางส่วนเขาบอกว่าเขาอบพยพไม่ได้เขาย้ายไม่ได้
เขาเป็นห่วงเรื่องของทรัพย์สินก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้ามาช่วยเหลือนะคะ
กันน้ำท่วมในพื้นที่เศรษฐกิจทำทางเดินอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
บางส่วนก็ต้องใช้เรือนะคะ ในการสัญจรเข้าออกพื้นที่ในช่วงค่ำวันนี้ค่ะ ครับ
มันก็ยังไปไหนไม่ได้นะฮะเจอสองน้ำเลยนะครับ
ล่าสุดค่ำวันนี้ณขณะนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ
ท่านผู้ชมครับคุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรา
อยู่ที่ซอยพิบูลสงครามห้าที่อำเภอเมืองนทบุรี
รายงานสดเข้ามานะครับเชิญครับ
คุณภาคภูมิคุณเขมสอนครับจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ
เป็นชุมชนกลาโหมคลองบุญนาคในซอยพิบูลสงครามห้า

วันนี้ผมมาเกาะติดบรรยากาศสถานการณ์น้ำในระดับแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ
หลังจากที่กรมอุทธกษาตได้มีการออกประกาศ
บอกว่าน้ำทะเลจะหนุนในช่วงวันที่แปดถึงสิบสามตุลาคมนี้
ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยท่วมสูงขึ้นนะฮะ
วันนี้นะครับจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้
เมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วก็พระลูกวัดในวัดเขมา
พากันออกมาวิ่งให้วุ่นเลยนะฮะเนื่องจากว่าอะไร
แนวกระสอบทรายกั้นน้ำที่อยู่บริเวณนี้นะครับคุณผู้ชม
เมื่อคืนนี้พังเสียหายทำให้มวลน้ำในระดับแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ย
ลักเข้าไปภายในซอยพิบูลสงครามห้าน้ำท่วมสูงเกือบหนึ่งเมตรนะฮะ
พี่น้องประชาชนในพื้นที่บางหลังเตรียมตัวรับมือไม่ทัน
ก็ได้รับผลกระทบ น้ำท่วมสิ่งของได้รับความเสียหายด้วย
ส่วนบ้านที่ผมยืนอยู่ตรงนี้อธิบายให้คุณผู้ชมได้ฟังอย่างนี้ก่อน
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมเวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาที่ผมเดินทางมาถึงเนี่ย
น้ำยังไม่ได้เอ่อล้นเข้ามาในตัวบ้านหลังนี้เลยนะฮะ
แต่ว่าหลังจากสิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเนี่ยมวลน้ำทยอยเพิ่มสูงขึ้นเรื่อย
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเดินออกมาชมบรรยากาศที่ซอยพิบูลสงครามห้ากันนะครับ
หลังจากเนี่ยข้ามแนวกระสอบทรายมาจะสังเกตเห็นได้ว่ามีมวลน้ำนะครับไหลซึมออกมาตามกระสอบทราย
ส่งผลทำให้ภายในซอยพิบูลสงครามห้าตอนนี้เนี่ยน้ำท่วม เอ่อทั้งซอยเลยนะฮะ
ทำให้น้ำท่วมทั้งซอยเลยแต่ว่ายังไม่ท่วมสูงเหมือนเมื่อคืนนี้
เพราะว่าแนวกระสอบทรายเนี่ยก็ยังคงแข็งแรงอยู่
วันนี้นะครับหลังจากที่น้ำลดไปในช่วงกลางวันชาวบ้านในพื้นที่ก็ได้นำกระสอบทรายเนี่ยมาวางเป็นแนว
เป็นแถวเพิ่มอีกหนึ่งแถวเพื่อให้แนวกระสอบทรายแข็งแรงมากขึ้น
เดี๋ยววันนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าผมจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับผู้นำชุมชนแห่งนี้นะครับว่า
จะมีมาตรการในการป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยทะลักเข้ามาในบ้านยังไงรวมถึงมีข้อกังวลอะไรอีกบ้าง

รัตนาถามหน่อยเมื่อคืนนี้ตอนที่น้ำมันทะลักเข้ามานี่มันเป็นยังไงบ้าง
ก็น้ำมันไหลแรงค่ะไหลแรงแล้วมันก็มาเร็วมาก
มันก็เอาไม่อยู่มันแรง
น้ำเข้ามานี่ท่วมสูงประมาณไหนได้อะพี่
น่าจะเจ็ดสิบเซนขึ้นไปอะค่ะ
ก็คือบางบ้านนี่รับมือไม่ทันน้ำก็เข้าไปในตัวบ้านเลย

ก็ยังกังวลอยู่เพราะว่าแนวกระสอบทรายของเราอะ
มันจะมีน้ำไหลเข้าตลอดซึมไหลเข้าตลอด
แล้วก็เรือก็ยังมีวิ่งอยู่
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีลูกคลื่นมันก็ทำให้กระแทกแล้วก็ล้มมาได้
คือตอนนี้ก็ยังหวั่นใจอยู่ว่าแนวกระสอบทรายก็อาจจะรับน้ำไม่ไหว

คุณผู้ชมก็เป็นบรรยากาศสดในตอนนี้ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที
คุณผู้ชมจะบอกอย่างนี้เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ชาวบ้านในพื้นที่นะครับได้พากันนำแนวกระสอบทรายนะครับมาวางเพิ่มอีกหนึ่งแถว
หลังจากเมื่อวานนี้มีเพียงแค่แถวเดียวนะครับ
แล้วก็ทำให้กระสอบทรายรับน้ำไม่ไหว
วันนี้นะครับก็มีเจ้าหน้าที่ทางเทศบาลนครนนทบุรีนะครับได้นำกระสอบทรายมาช่วย
บริเวณท้ายซอยตอนนี้ก็ยังมีรถของเจ้าหน้าที่ทางเทศบาล
นำกระสอบทรายมาไว้สนับสนุน
หากแนวกระสอบทรายตรงนี้รับน้ำไม่ไหว
ก็จะนำกระสอบทรายมาวางเพิ่มทันที
รวมถึงยังมีพี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับ
ได้ออกมาเฝ้าระวังตามจุดต่างๆเพื่อดูว่ากระสอบทรายเนี่ยจะรับน้ำได้ไหวหรือไม่
ถ้ามีทิศทางว่าจะรับน้ำไม่ไหว
ก็จะเอากระสอบทรายมาเติมโดยทันที
โดยทางกรมอุทธกษาตนะครับได้ออกมาคาดการณ์ว่าระดับน้ำทะเล
จะหนุนส่งผลให้ระดับแม่น้ำเจ้าพญาสูงขึ้น
บริเวณป้อมพระจุลจอมเก้าจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
โดยจะเพิ่มสูงนะครับจาก หนึ่งจุดเก้า เมตรเป็น สองจุดสอง เมตร
จากระดับน้ำทะเลปานกลางในช่วงวันที่แปดถึงสิบสามตุลาคมนี้นะครับ
คุณผู้ชมนี่ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศสดที่พี่น้องประชาชนอยู่ริมน้ำเจ้าพระยา
หรือว่าในเขตพื้นที่เนี่ยจะได้รับความเดือดร้อนนะครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะเกาะติดสถานการณ์สดที่ตรงนี้
เพราะว่าเขาคาดการณ์ว่าน้ำจะสูงขึ้นในช่วงสองทุ่มนี้
บรรยากาศสดจากซอยพิบูลสงคราม
ผมอภิวัตสุยานางข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ

คุณบอมบอกว่าตอนนี้คือสองทุ่มเนี่ยเดี๋ยวน้ำจะเพิ่มขึ้นสูงขึ้นอีกนะ
หรือว่าไลน์ที่หน้าจอเอายังไงก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะฮะ
ใช่ค่ะอยากให้พี่อุ๋ยและคุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้ค่ะ
ผู้หญิงท่านนี้อยู่ซอยพิบูลสงครามสาม ใกล้ๆกับที่ผู้สื่อข่าวของเรารายงาน สามนะ
ซอยห้าใช่ไหมนี่ซอยสามเธอพาทัวร์บ้านเธอบอกว่าจุดที่อยากให้ดูมากที่สุด
ห้องครัว มีน้ำตกในห้องครัวเลยนะเดี๋ยวลองไปดูค่ะ อืม
พิบูลสงครามสาม ค่ะบอกว่าน้ำท่วมบ้านแบบทุกห้องอะอย่างที่ เห็น ครับ โอ้โห